มาค่ะคุณผู้ชมมาเสพความสุขจากข่าวบ้างค่ะกับช่วงนี้เลย
เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยไหนคุณ
ดูยากนะ พาไปที่เขาแผงม้าคุณทัศนัยคุณผู้ชมเห็นไหม
รุ้งกินน้ำมาก่อนเลยแล้วก็พาดผ่านกระทิงตัวใหญ่

ใช่ค่ะนี่อยู่ที่เขาแผงม้าที่วังน้ำเขียวที่โคราชนะคะ
คือฝนตกหนักแล้วทุ่งย่าเนี่ยท้องฟ้าเปิด
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยก็เห็นภาพรุ้งกินน้ำแบบนี้

จะไปดูกระทิงกันแล้วนักท่องเที่ยวเห็นภาพสวยแบบนี้ก็ฟินฟินค่ะ
ช่วงนี้ที่วังน้ำเขียวฝนตกทุกวันนะ

ว่าจะเป็นรุ้งกินน้ำหรือว่าทะเลหมอก
แล้วนี่นี่คุณกระทิงเห็นไหม
มันก็กำลังกินอาหารอยู่ตามทุ่งอยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีความงดงามนะนี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของวังน้ำเขียว
ฉันว่าอยากให้ทุกคนได้ลองไปดู

ดูสิธรรมชาติจริงเนอะ
ใช่ค่ะนะฮะ อะทีนี้พอไปแล้วใครอยากกินทุเรียน
ใครเป็นขาทุเรียนตามมาตามมา
อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออทุเรียน
ไปดูหลงลับแลตะมุตะมิกันหน่อย
มันน่ารักเป็นหัวใจแบบงุงิ
ก็ตะมุตะมิน่ารักน่ากินเออเหมือนรูปหัวใจเห็นไหม
นี่คือทุเรียนหลงลับแลคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ชาวสวนทุเรียนที่อำเภอลับแลอุตรดิษฐ์
เริ่มตัดมาแล้วคุณผู้ชม
เริ่มตัดทุเรียนหลงและหลินลับแหล่ออกสู่ตลาดแล้ว

มีทั้งเกรดพรีเมียมคุณอยากกินเกรดพรีเมียมก็ได้
คุณควักเงินเยอะหน่อยกิโลหนึ่งก็สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อยบาท

แต่ดิฉันอยากแค่พอหายอยากพอนิด
หน่อย งั้นคุณเอาลูกจิ๋วตะมุตะมิละกันนะฮะ
ก็มีแบบทุเรียนหลงลับแลลูกจิ๋วผลเล็ก

รูปทรงก็แปลกตาเขาคัดมาขายให้เลย
โลโก้ภาษาวัยรุ่นเลย
หลงลับแลตะมุตะมิคุณต้องชอบแน่

ก็มีให้เลือกกันแบบแล้วแต่เลยคุณผู้ชม
นี่หนุ่มคนไหนอยากจะให้สาวหลงรักนะ
คุณซื้อหลงลับแลตะมุตะมิเขาคัดมาเป็นรูปหัวใจ
แล้วคุณส่งไปให้กับแฟนคุณก็ได้นะ

หลงเลยส่งทุเรียนมาให้ฉันโอ้โห
ถ้าเกิดว่าสาวคนไหนชอบทานทุเรียนนะ
หลงเลยทีนี้แล้วเป็นรูปหัวใจด้วยนะ
ไปกันใหญ่หรือถ้าเกิดชอบแบบ

รูปเป็ดน้อยหรือเป็นทรงกลมธรรมดา
อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่คุณจะพอใจนะครับ

เขาตั้งใจนั่งคัดมาให้เลย

ผลหนึ่งก็จะมีหนึ่งถึงสองภู
เอาไปขายให้สร้างความแปลกใหม่

มุตะมิแบบนี้มันก็ต้องแบบแปลกและแตกต่างกันหน่อย

แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ขายในเพจ
เขามีเพจของเขาด้วยหลงลับแล

ถ้าเกิดว่ามีรูปหัวใจขอจองหน่อยนะนะแล้วก็นี่ฮะเขาบอกว่าชอบจังเลยหลงรัก
ไปแล้วกินปลากันหน่อยละกันค่ะเขา บอกว่ากินปลาแล้วจะฉลาดเอากินปลามีโอเมก้าสามพาไปกิน ปลานิลค่ะอ่าได้เออ
แต่ว่าเมนูนี่นะเขาหลากหลายมากจริงคุณผู้ชม

รังสรรคเมนูที่ทำจากปลานินแล้วสุดยอดทั้งนั้นเลยนะ
นี่เห็นไหมคะมาเปิดครัวกันทำกันแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือที่แหล่งเลี้ยงปลานินใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ

เขาจัดเป็นเทศกาลกินปลาประจำปี
แล้วคุณดูสิกลุ่มแม่บ้านสิบห้าตำบลนี่

แล้วก็เต้นไปกับเพลงซอพื้นเมืองชื่อดังของอำเภอ

ทีนี้กลุ่มพัฒนาสตรีตำบลสันกลางเนี่ยเขาได้รับรางวัลนะ
เมนูชนะเลิศแค่ฟังชื่อก็อยากกินคุณผู้ชม
ชื่อต้มแซ่บวิจิตรลาบปลาเจ็ดเซียนนี่
แล้วก็มีปลานินไพรสนปลานินสองโขงโอ้โห
ตั้งชื่อได้ไม่ใช่แค่เพราะแค่ชื่ออย่างเดียวนะคะ

นี่ค่ะก็เป็นสีสันเป็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ

จะให้ฟินต่อก็ต้องพาคุณผู้ชมคุณน้ำแข็งไปเที่ยวกันต่อ

อ่างทองเขามีพระอุโบสถพระอรหันต์
เขามีเรื่องราวคือภาพวาดที่น่าสนใจ
แล้วมีภาพวาดเอาไว้ที่โอ่งก็มี
แล้วก็ที่วัดนี้ก็มีอภาไปที่อ่างทอง
วัดที่คุณผู้ชมเห็นคือวัดไผ่หมูขิดสัทธาธรรม
อยู่ที่ตำบลยี่ล้นอำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทอง
คือว่าที่นี่นะต้องบอกว่าโบสถเขาสวยมาก

โดยมีการนำพระพุทธรูปองค์เล็กจำนวนมาก
ประดับที่ผนังโบสถ์บริเวณด้านนอกค่ะนะฮะ
ก็กลายเป็นผนังพระพุทธรูปที่สวยงาม
ถ้าเกิดว่าไปเดินรอบผนังโบสถ์แล้ว
จะได้เรียนรู้แล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของเมือง
วิเศษชายชาญที่อ่างทองไปด้วย
แล้วนี่คือถ้าเกิดว่า
จริงแล้วมันคือโอ่งแดงใบใหญ่ใช่ไหม
แต่เขาเอาโอ่งแดงใบใหญ่มาวาดภาพลงไป
เพื่อเป็นเรื่องราวของพันท้ายนรสิง
ขุนรองประหลัดชูปู่โชธปู่อินปู่เมือง
แล้วก็ภาพเรือโยงในแม่น้ำน้อย
เอาภาพถ่ายของปีสองพันห้ามร้อยสิบสองมาเป็นภาพวาดนะฮะ

แล้วก็มีภาพของแม่น้ำน้อยที่กว้างใหญ่
มีเรือโยงลากจุงเรือสินค้าในอดีต
เรือจ้างข้างแม่น้ำน้อยในการรับส่งนักเรียนข้ามฝั่งก็มี
คือมันคือวิถีชีวิตของคนในอดีต
ใช่มันคือการเรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะ

แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะไกด์เนี่ยไกด์ที่พาไปดู
นี่คือท่านเจ้าอาวาสเลยนะพาไปดูเอง
แล้วก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือเหมือนกับว่าญาติโยมเขาเอามาถวาย
งนี้ได้ใส่น้ำใช่ไหมแต่ทุกวันนี้ไม่ได้ใช้งาน
เพราะว่าที่วัดเองก็มีน้ำปลาปลาใช้
ก็ให้เขียนภาพลงบนโอ่งแดงอันนี้ใครจะไปเที่ยวเนี่ยก็ไปได้

ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมเขามีกำแพงวัดเขามีรูปปั้นหมู
เพราะว่าวัดนี้อย่างที่คุณทัศนัยบอกไงชื่อว่าวัดไผ่หมูขวิด
ก็เลยมีรูปปั้นหมูนี่อยู่ตามนี้เลยค่ะ
ตามกำแพงวัดก็เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์ของวัดแหละ
มีต้นไผ่คือโดนหมูป่าควิดเหรอ ประวัติของเขา
วันนี้ครบถ้วนนะเที่ยงกินฟินเที่ยว
อยากให้พาไปที่ไหนอีกคุณผู้ชมบอกมาได้นะคะ